มีเหตุการณ์ที่พิศนุโลกค่ะ มีคุณหมอค่ะ โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังขับรถนะคะ
ไปส่งลูกที่โรงเรียนครับปรากฏว่าไปชนคุณตาวัยแปดสิบ
ขี่รถจักรยานอยู่ปั่นจักรยานอยู่ข้างทางแล้วเหมือนกับเปลี่ยนเลนนะคะ
แล้วรถเก๋งของคุณหมอพุ่งชนจนคุณตาบาดเจ็บนะคะ
คุณหมอก็ลงมาด้วยความเป็นหมอก็พยายามจะปั๊มหัวใจพยายามจะยื้อชีวิต
แต่สุดท้ายคุณตาเสียชีวิตแล้วลูกของคุณตา
พอมาเห็นว่าโอ้โหคุณตานอนเสียชีวิตอยู่ข้างถนนเนี่ยค่ะ
ร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะคุณผู้ชม

พี่ตำรวจหนูเป็นลูกสาวพ่อ
ขอโทษครับป้า ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
เจ็บมากหนูไม่มีเงินไหนรักษา
นี่คือคุณหมอนะคะใส่เสื้อเชิดสีขาวนะคะ

ลูกสาวของคุณตานี่คือจังหวะที่คุณหมอพยายามจะปั๊มหัวใจคุณตา
พยายามจะยื้อชีวิตหลังจากขับรถชนนะคะคุณตาก็นอนบาดเจ็บสาหัสอยู่ริมทางแบบนี้

คุณหมอขับรถเก่งไปชนค่ะแต่คุณหมอเขาก็ไม่ได้หนีไปไหน
เขาก็ช่วยประถมพยาบาลแล้วเขาก็ปลอบใจลูกสาวของคุณตา
แล้วเขาบอกว่าเขาพร้อมจะรับผิดชอบทุกอย่างนะคะ
แล้วเดี๋ยวคุณหมอจะเล่าให้ฟังค่ะว่าทำไมถึงขับรถไปชนนะคะ
ในแพทย์วิทยาพิเชษวีรชัยอายุสามสิบห้าปี
ก็คือคุณหมอที่ขับรถไปชนนะคะ ชนคุณตาที่ปั่นจักรยานอยู่นะคะ
แล้วก็ไปปั๊มหัวใจมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมิตรภาพมงคลธรรม
ลงพื้นที่ไปด้วยนะคะ ก็เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลพิษณุโลก
ปรากฏว่าคุณตาเสียชีวิตแล้วนะคะยื้อชีวิตไว้ไม่ได้จริง
คุณตาเหรียญชัยมะลาดอายุแปดสิบแล้วค่ะ
เป็นชาวอำเภอเมืองพิศนุโลกนะคะสภาพศพก็คือขาหักทั้งสองข้าง
ฟกช้ำตามร่างกายนะคะอุบัติเหตุเกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้
บนถนนศรีหราชเดโชชัยฝั่งขาเข้าเมืองตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตท.
อยู่ในพื้นที่หมู่สิบตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองพิศนุโลกค่ะ
รถคันนี้ค่ะรถคู่กรณีที่ไปชนนะคะ
สภาพรถด้านหน้าฝั่งขวานี่นะคะเห็นไหมคะ ก็เป็นรอยพังเสียหาย
ประตูด้านคนขับก็บุบ ตำรวจก็ต้องสอบสวนคุณหมอ
ค่ะที่เป็นคนขับรถคันนี้คุณหมอวิทยาคุณหมอเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์ป้องกัน
ที่โรงพยาบาลกรุงเทพพิศนุโลกนะคะกำลังขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนอนุบาลปาริมา
ตัวเมืองพิศนุโลกคุณหมอเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นคุณตาปั่นจักรยานชิดเกาะกลางถนนอยู่ ครับ
แต่จู่ก็ปั่นเข้ามาในเลนคุณหมอบอกว่าพยายามที่จะหักพวงมาลัยรถหลบ
แต่เลนส์ข้างคุณหมอมีรถยนต์ขับมาพอดีที่เลนซ้าย
คือจะเบี่ยงหลบก็หลบไม่ได้มีรถมาพอดี
พุ่งชนคุณตาแบบเต็มเต็มเลยนะคะร่างของคุณตาเนี่ยกระเด็นมาโดนที่ข้างรถ
คุณหมอบอกว่ารีบลงไปช่วยค่ะรีบแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งรีบไปปั๊มหัวใจตามภาพนี้นะคะ
เพราะว่าตอนแรกคุณตาบาดเจ็บสาหัสยังไม่ได้เสียชีวิต
กู้ภัยมาถึงก็มาช่วยกันแต่สุดท้ายคุณตาก็เสียชีวิตค่ะ
ส่วนลูกสาวของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวจิติมามลาดอายุห้าสิบหกก็ไปที่เกิดเหตุ
ร้องไห้แล้วก็บอกว่าอยู่กับพ่อแค่สองคนพ่อเป็นคนหูไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยได้ยินเสียงด้วยค่ะทุกเช้าจะปั่นจักรยานไปหาฟืน
นำไปหุงข้าวทำกับข้าวเมื่อเช้าก็ออกจากบ้านไปตามปกติ
เพื่อนบ้านบอกค่ะว่าพ่อถูกรถชนก็เลยรีบไปดูนะคะ
ลูกสาวบอกว่าครอบครัวฐานะลำบากมาก
พ่อมาจากไปกระทันหันแบบนี้คงยิ่งลำบากมากกว่าเดิม
แค่ค่าจัดงานศพให้คุณพ่อยังคงไม่มีเลยอะค่ะ ครับ
คุณหมอคู่กรณีก็มาปลอบใจคุณหมอวิทยา
ปลอบใจลูกสาวนี่นะคะที่เดินมานั่งคุยด้วยปลอบใจแบบนี้
คุณหมอก็เลยบอกว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างจะดูแลทุกอย่างค่ะ
ตำรวจก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพส่งให้แพทย์ชนะสูตรอย่างละเอียด
ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ
แล้วก็มอบศพให้ญาติไปประกอบพิธีทางศาสนา
หลังจากนั้นก็จะมีการสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริง
ก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อนะคะ